เด้อยายดาวข่าวอีหยังโอ้ยมาแล้วเฮ้ เฮ้
โอ้มันมาแล้ว

อยู่ในติ๊กต๊อกอะทุกคนก็เคยได้ยินแหละ
ขออนุญาตเก็บไมค์ก่อน

ไถเพลงไปแล้วก็เจอท่าเต้นแบบนี้
และอีกคลิปหนึ่งที่ชอบโผล่มาประจำเลย

แต่บางทีนะน้องแมวเขาก็มีพฤติกรรมแปลก
โดยเฉพาะการแอบกินขนม

มีรอยเลียอยู่

จะไม่ใช่เขาได้ยังไง

กุซะ ด้วย สงสัยจะเป็นแมวญี่ปุ่น มี รอยเลียอยู่
คุณยายละงงมากเลยนะ

คุณเจ้าของไม่ต้องไปหาหลักฐาน
มาทำการสอบสวนอะไรเขาหรอก
หลักฐานมันเต็มอยู่หน้าเขาน่ะ
ตรงหูดังน่ะโทษโทษค่ะ
ตรงจมูกค่ะเป็นแป้งขาวน่ะ
เขาแน่นอนก็ดูสิพฤติกรรมของแมวแล้วจะให้คุณยายเนี่ยทำใจเลี้ยงได้ยังไง
เอาอีกหนึ่งพฤติกรรม ชอบไปซ่อนตัว
คิดว่าตัวเองมีวิชาพรางตัวอย่างนั้นเหรอเป็นพฤติกรรมที่แปลกมาก

มองเข้าไป

คือตอนแรกเจ้าของก็สงสัยนะว่าแมวหนึ่งตัวเนี่ย
มันไปทำอะไรไปขูดขูดคุยคุยเขี่ยเขี่ยอยู่ในตะกร้าผ้า

แมว แล้วก็นิ่งเลยนะทำหน้าเฉยเลยนะมาขยับเลย ทำทำไม
แล้วคุณยายก็ไม่เข้าใจก็ดูพฤติกรรมของเขาสิคะ
แล้วจะไม่ให้คุณยายงงได้ยังไง
ถ้าคุณยายเลี้ยงนะคุณยายงงเลยนะไม่รู้จะช่วยเหลือเขายังไงไม่รู้จะเลี้ยงยังไง
เอ้าคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นแล้วมองเป็นความน่ารักแล้วกันนะคะ
แต่ถ้าคนไหนอยากจะยืนยันนะคะว่าน้องแมวเลี้ยงง่ายน่ารักขนนุ่ม
อะไรก็ว่ากันไปนิสัยดีส่งมาให้คุณยายดูนะคะ
เผื่อคุณยายเคลิมเลี้ยงแมวขึ้นมาสักวัน
เดี๋ยววันนี้คุณยายไปก่อนนะ
เพลงมันดังอยู่ในหูเนี่ยอุไรอยากจะร้องเพลงแล้วก็เต้นยาวอีกสักรอบนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน ลาลา ลาลาลาลาลา
ลาลาลาลาลาลา